ถือปิดอย่าคิดว่าพี่ไปไหน
แบตเสื่อมไวชาร์จเท่าไรมันก็ไม่เข้า
คิดถึงเธอพอไม่ได้เจอก็เหงา
แต่งานเข้าช่วงนี้เลยไม่ได้เจอ
เพลงที่สี่ มูลค่าหกหมื่นบาท
เบนส์ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

อยู่บ้านก็คงไม่ได้มีโอกาสทำแบบนี้กันนะ
วันนี้เป็นครั้งแรกผมแอบได้เห็นรอยยิ้มของคุณพ่อ

มีความตื้นตันเหมือนจะร้องไห้อยู่หลายครั้งต่อหลายครั้ง

คุณพ่อลองนึกย้อนกลับไปดิค่ะ
วันที่ลูกขอตังค์ไปร้องเพลงแล้วเรามีเจ็ดบาท

ก่อนที่เป๊กจะบอกว่าตอนนี้

เพราะคุณย่านี่เลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็กเป็นไงครับวันนี้
เขาทำได้เงินถึงหกหมื่นบาท

ดีใจมากที่หลานทำได้

นี่ถ้าคุณปู่มาอยู่ตรงนี้ด้วยเป็นไงคะคุณย่า

นั้นแบบคงจะลืมไม้ค้ำแล้วก็โดดดีใจเลย

ปู่อาจจะเดินได้วันนี้ก็ได้ถ้าเขามาเนอะอืม
ดีใจขนาดนั้นเลยไม่แน่นะ

จิตใจเนี่ยมันเป็นตัวควบคุมนะค่ะคุณแม่ค่ะ
ครอบครัวที่บ้านเนี่ยนอกจาก ลำบากหาเช้ากินค่ำแล้ว

เยอะค่ะ มีเยอะค่ะ
แต่มันเป็นหนี้ที่แบบเราค่อยผ่อนผันไป
แล้วมันจะมีหนี้อยู่ก้อนหนึ่งที่มัน
เราพูดตรงว่าเราไม่มีปัญญา
แต่ ผู้มีบุญคุณคนนี้เขายื่นมาช่วยโดยที่ไม่ได้หวังตอบแทนอะไรเลย
เหมือนกับเขาเห็นเด็กสองคนเนี่ยค่ะ
เขาเห็นอนาคตของเด็กแล้วครอบครัวหนูกำลังจะล้ม

เหมือนแทบจะไม่มีที่อยู่ที่อะไรอย่างนี้
เขาช่วยมาทีละก้อนทีละนิดทีละหน่อยจนรวมเป็นเงินเก้าหมื่น
ซึ่งเป็นเงินที่ครอบครัวแม่ไม่มีปัญญาที่จะเอาไปใช้หมด
เขาก็ให้เวลาให้โอกาสมาเป็นเวลาสองปีแล้วค่ะ
แม่ก็ยังไม่ได้ใช้ไม่ได้อะไรเขาไม่เคยทวงเลย
เขาเป็นคนใจบุญมาก อยู่จังหวัดจันทบุรีค่ะ

เขาคืออาจารย์หน่อยอาจารย์ธีระแก้วแหวน
เป็นผู้อำนวยการอยู่โรงเรียนเตรียมพัฒน์ที่จันทบุรี
ปีที่หนูขึ้นมาอยู่เมืองชนอะไรอย่างนี้
หนูจะอยากบอกอาจารย์ว่าที่หนูหายมา

หนูรู้ว่าอาจารย์เงินก้อนนี้ไม่เคยคิดจะเอากลับแล้ว
แต่หนูเคยพูดอยู่ในครอบครัวตลอดว่าหนูไม่เคยลืม
แล้วถ้าวันใดวันหนึ่งหนูมีโอกาสตรงนี้ที่ได้เงินก้อน

ที่น้องเบ้นตั้งเป้าไว้อยู่ที่แสนนึง
ถ้าได้ตรงจุดนี้หนูขออาจารย์ตรงเลยว่าหนูขอตั้งตัวก่อน
แต่ถ้ามันได้เกินเป้าหนูขอสัญญาว่าหนูจะคืนอาจารย์ทุกบาททุกสตังค์ค่ะ

ในสังคม อันโหดร้ายทุกวันนี้นะครับ
ยังมีครับคุณผู้ชมยังมีคนที่มีน้ำใจมีจิตใจเอื้ออาทรต่อมนุษย์ด้วยกัน

ยังมีอยู่จริงนะครับไม่ได้มีแต่ในนิยาย
ตอนนี้มาถึงเพลงที่ห้าแล้ว มาฟังก่อน ว่าเพลงที่มันมีมูลค่าถึงแปดหมื่นบาท

ถ้าพร้อมแล้วอินโทรมาเลยครับ
โอ้โห

แล้วท่านตมราคาเกาะออกมาว่ะ

ดนตรีมายิ่งใหญ่มากเปิงมาเลยป๊าบ
ผมก็เพลงนี้เคยเอาไปประกวดเมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วครับ ที่ว่าเงิน เจ็ด บาทครับ
นี่เหรอ เดี๋ยวนะเบ้น ใช่ครับ
เป็นเพลงที่เราร้องชนะ ถอนหายใจแรงลูก
แต่ มันสามสี่ปีแล้วอะครับผมยังไม่มั่นใจว่ามันจะ ถูกไหม
เพราะว่าตั้งแต่ตอนนั้นมาผมไม่เคยหยิบเอาเพลงนี้มาร้องอีกเลย
แต่มันเป็นเพลงในตำนานชีวิตเราเลยนะเพลงนี้
เพลงนี้คือน้องพ่อแม่อดกันทั้งวัน ครับ
เพื่อเหลือเงินไปซื้อน้ำให้หนูขึ้นไปร้องเพลงนี้ ใช่ครับ
น่าจะเรียกว่าเพลงเจ็ดบาทเลยเพลงนี้ของเพลง
ประจำตัวของเบ้นเลย ถ้าเป็นพี่พี่จะจำไปจนวันตายเลยเพลงนี้
แต่ว่าก็ไม่ได้ร้องนานแล้ว ไม่ได้ร้องนานนะ
ตัดสินใจให้ดีนะครับเบนส์ ฟังอินโทรไปแล้วครับ
สำหรับเพลงที่ห้านี้นะครับมีมูลค่าแปดหมื่นบาท
เบนส์ จะสู้ หรือจะหยุดครับ
คุณจะสู้หรือคุณจะหยุดครับ
สู้ครับ

ตัวช่วยจาก อีซูซู ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ก่อนจะร้องหนูมีอะไรอยากพูดไหมคะ?

เพลงนี้เพื่อครอบครัวครับ
ยังไงผมก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็ผมเชื่อว่า
ร้องเพลงของผมในวันนี้หรือวันข้างหน้า
จะทำให้ครอบครัวเราเปลี่ยนแปลงแล้วก็สบายขึ้นครับ
ขอให้เป็นไปดั่งใจมุ่งหวังค่ะครับ
พร้อมนะครับ เพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้า
เพลงมาครับ

เอิ้นทิศ
ครั้งหนึ่งหน้าเท้าสุรนารี
เคยได้มี
คู่เคียงสา บานต่างว่าจะรักไม่เปลี่ยนแปลชั่วการ
หากใครผิดคำสาบานให้มีอันเป็นไป พ้นผ่าน
ครั้งนั้นไม่นานต่อมา โอ อนิจจา
ฝ่ายสาวก็แปลพันใจ กลับมอบความรักให้กับชายอื่นไป
หนุ่มหนึ่งเขาตรอมใจ ชอกช้ำมายา
โม หนุ่มคนนั้น
ก็คือฉันนี่เอง
อยากจะตะแบง
เปล่งเสียงร้องไห้
โฮ มาถอนสาบาน
ต่อหน้าย่าโม
เหมือนคนจวนสิ้นใจ
ย่าโปรด

อย่าให้มี
คืนคมระทมอันใด
ลูกสุดแสนรัก
อยากให้เธอสุขใจ
อย่าโกรธแค้นเครื่องใด
ลูกขอรับไว้ ผู้เดียว รู้แล้วว่าทำไม
ถึงเลือกเพลงนี้เป็นเพลงไปประกวดเพราะว่ามันเข้ากับเนื้อเสียง
ของเราเข้ากับการร้องของเบ้น

คะหลังจากที่ดื่มน้ำหนึ่งขวดด้วยเงินแม่ด้วยเงินพ่อเจ็ดบาทแล้วก้าวขึ้นไปบนเวทีตรงนั้น วันนั้นผมไม่มีหวังอะไรเลยครับเพราะว่าประมาณ ห้าสิบหกสิบ คนนะครับผม
ผมคิดว่าวันนี้มาทำในสิ่งที่เรารักอย่างนี้ไม่ได้หวังว่าจะได้
แต่เวทีนี้มันอาจจะเป็นแรงที่รู้สึกว่าอยากทำวันนี้ให้ดี
แล้วก็คือมุ่งมั่นมากครับวันนั้น
เพราะว่าครอบครัวทั้งน้องทั้งอะไรคือรอความหวังจากเราครับ
แล้ววันนี้กับวันนั้นแตกต่างกันไหมคะ ไม่แตกต่างกันเลย
ก็ยังตื่นเต้นแล้วก็กดดันเหมือนเดิมครับ
วันนั้นร้องถ้าชนะได้หนึ่งหมื่น
วันนี้ร้องถ้าชนะได้แปดหมื่น

ในเพลงหน้าโอกาสงดงามทีเดียวเพราะตัวช่วยเหลือถึงสองตัว

ร้องไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่ห้า
มูลค่าแปดหมื่นบาท
เบนส์ร้องได้
หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท
เบนส์ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน
อย่างที่คุณป่านุ่มสันติสุขได้กล่าวไว้ค่ะ หนึ่งหมื่นบาทในวันนั้นเพลงเดียวกันมาเป็นแปดหมื่นบาทในวันนี้ค่ะ

เหงื่อออกขนาดนี้นะฮะเหลืออีกเพลงเดียวถ้าจะให้ร้องต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นการกดดันเบนซ์เกินไป พักดีกว่า
พักดีกว่าตอนนี้มีแน่แล้ว แปดหมื่น เพลงหน้าหนึ่งแสนบาทเอาไว้วันต่อไป
วันนี้ทำมาเต็มที่แล้วร้องมาสามเพลง กดดันทุกเพลงแล้วก็ภัยเลาะทุกเพลง ค่ะ
กลับมาให้กำลังใจนักสู้ชีวิตของเราได้ทุกคนที่นี่นะคะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ
เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทางไทยรัฐทีวีกฎหมายเลขสามสิบสองค่ะ ครับ
แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับมาเป็นกำลังใจให้เบ้นดูสิว่า
นักสู้ชีวิตคนนี้จะคว้าหนึ่งแสนบาทที่เขาตั้งเป้าไว้
หรือมากกว่านั้น๑ล้านบาทจากรายการของเราได้หรือไม่
วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ร้องได้ให้ล้าน ตั้งแต่เด็กนะครับผม มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะร้องเพลงออกทีวี
ตอนนั้นผมคิดว่าคงไม่มีวันที่เราจะได้เข้ามาเห็นกรุงเทพ
มาเห็นสตูดิโออะไรอย่างนี้ครับ อันนี้คือที่สุดในชีวิตของผมแล้วครับ
ถามหารวยดลหัวใจคนสวยให้มาลงเสน่ห์ ตรงทั้งสาวใหญ่สาวเล็กผมลืมมันว่างไปเลยครับพี่

เบนส์ร้อง